วันนี้ค่ะทีมชาติไทยมีคิวที่จะลงสนามเกมนัดชิงชนะเลิศ
ซึ่งเมซี่เจก็บอกว่าเกมนี้ไม่ขอดูผลการ
แข่งขันค่ะแต่จะทำให้เต็มที่เก็บเกี่ยว
ประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองต่อค่ะ เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะคะ
มิดฟิลด์คนสำคัญของทีมชาติไทยผู้ที่ยิงประตูชัยในเกมที่เฉือนชนะจีนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
แล้วก็พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า ออกมาเปิดใจนะคะ
ก่อนเกมที่จะเจอกับอุรุกวัยค่ะว่ามาตรฐานเกมอาจจะต่างกันมากทั้งแง่ความเข้าใจเกม
เทคนิคเบสิกแล้วก็รูปร่างแต่ว่าทีมชาติไทยไม่จำเป็นต้องคิดมากค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญกว่าผลการแข่งขันก็คือการได้เรียนรู้และก็ได้ประสบการณ์ที่หาจากที่ไหนไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกหรือไม่ สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนก็คือ
เล่นเป็นตัวของตัวเองอย่าไปกลัวความผิดพลาดหรือว่าคิดถึงผลการแข่งขัน
ขอให้ทุกคนแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่มีเท่าไหร่เกมนี้ใส่ให้หมดเลยค่ะ
นัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยเย็นนี้ค่ะก็โชว์การยิงประตูแบบเหนือชั้นในระหว่างการฝึกซ้อมนะคะ
อาศัยจังหวะวิ่งสอดขึ้นมาจากแดนหลังแล้วก็ชิปส่วนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปแบบนิ่มๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
สื่อประจำทีมชาติอุรุกวัยก็เลยนำคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลเพื่อเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้อย่างทีมชาติไทยก่อนเกมค่ะ
โดยฟุตบอลชัยนาคครับรอบชิงชนะเลิศนะคะระหว่างทีมชาติไทยกับอุรุกวัยแข่งขันกันวันนี้
ส่วนเกมการแข่งขันเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ